มีคุณปู่วัยเจ็ดสิบปีก็ทนพฤติกรรมของหลานชายและหลานสาวไม่ไหว
คือหลานชายหลานสาวโตแล้วนะอายุยี่สิบกว่าแล้วนะครับ
เพราะว่าเสพยาบ้าติดยาบ้างอมแงม
หลานชายถูกนำตัวไปบำบัดแล้วทีนี้ก็จะเหลือแต่หลานสะพ้าย
ซึ่งคุณปู่ก็เรียกว่าหลานสาวนี่แหละเป็นหลานสะพ้ายติดยาบ้างอมแงม
แต่ต้องเลี้ยงดูลูกชายวัยขวบเศษยังให้เด็กกินนมอยู่เลย
ทีนี้คุณปู่เป็นห่วงเหรนเพราะเหรนยังต้องกินนมแม่อยู่
และแม่ติดยาบ้างอมแงมแบบนี้แล้วก็เห็นพฤติกรรมของเหรนวัยขวบเศษนะคุณ
มีอาการผิดปกติเหมือนกัน เด็กเดินไปเดินมาวนไปเวียนมาเหมือนสมาธิสั้น
เหมือนอะไรอย่างนี้คุณปู่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเหรนเนี่ย จะมีผลกระทบ
จากเรื่องของยาเสพติดจากแม่หรือเปล่านะฮะผู้ใหญ่บ้านและปลัดอบตสองพี่น้อง
เดินทางไปที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าแสะจังหวัดชุมพร
ไปพูดคุยกับคุณปู่อายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นผู้แจ้งเรื่องให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ
แล้วก็มีญาติญาติมีหลานสะพ้ายอายุ ยี่สิบสาม ปีนั่งอุ้มลูกชายวัยขวบเศษ
ในสภาพใบหน้าของหลานสะพ้ายนะซี่เซียวอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด
ส่วนเด็กชายก็อยู่ไม่นิ่งเดินวนเวียนไปเข้าออกบ้านตลอดเวลา
ผู้เป็นปู่เล่าให้ฟังว่าทั้งหลานชายแล้วก็หลานสะพ้ายของปู่เนี่ย
ติดยาเสพติดทั้งคู่ติดงอมแงมมานานหลายปีแล้ว
ตักเตือนหลายครั้งหลายหนแล้วแต่ก็ไม่เคยฟัง
และยังไม่เชื่อฟังปู่ไม่พอใจที่ปู่ตัวปู่เองก็กลัวนะคุณ
กลัวว่าเตือนมากเดี๋ยวจะถูกหลานทำร้ายเพราะฤทธิ์ของยาบ้า
ตอนนี้นะหลานชายไปอยู่ระหว่างการเข้าบำบัดยาเสพติดเป็นเวลา สิบห้า วัน
แต่หลานสะพ้ายผู้หญิงคนนี้ยังคงเสพยาบ้าอยู่เลยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วย
หลานสะพ้ายเองก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่บ้านและประหลัดอบตนะ
ก็เปิดใจพูดคุยกันแหละนะครับบอกว่าเสพยาเสพติดจริงเสพมานานกว่าห้าปีแล้ว
เริ่มเสพมาตั้งแต่มีลูกคนแรกสาเหตุเป็นเพราะเพื่อนชวนให้ลอง
ต่อมาเมื่อพอจะมีเงินอยู่บ้างก็นำไปซื้อยาบ้ามาเสพเอง
พอมีลูกคนที่สองคือเด็กชายคนนี้ปัจจุบันก็ขวบเศษ
ตัวเขาเองก็ยังตัวเธอเองก็ยังซื้อยาบ้ามาเสพอยู่นะโดยซื้อมาจากคนที่รู้จักกันในหมู่บ้าน
ส่วนในเรื่องที่จะส่งผลต่อลูกที่ยังกินนมอยู่นั้นเธอเองก็กลัวเหมือนกัน
ซึ่งเธอก็พยายามจะหยุดจะไม่เสพแล้วนะจะเป็นแม่ที่ดีของลูกให้ได้เหมือนกัน
แต่ยาเสพติดนะเสพแล้วไม่ได้บำบัดมันก็ยังติดอยู่นะครับ
ฟังเสียงตัวเธอหน่อยฮะ

เบื้องต้นให้แม่เด็กทำข้อตกลงเป็นพันธสัญญาก่อนเลยว่าจะเลิกเสพยา
โดยทางผู้ใหญ่บ้านก็จะมาติดตามพฤติกรรมแวะมาตรวจปัสสาวะทุกๆห้าวันด้วย

ส่วนเด็กเองที่พบว่าไม่ยอมหลับยอมนอน

น่าจะเป็นผลพวงมาจากการได้รับสารเสพติด

จากนี้ไปทางประหลัดอบตจะนำเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยเหลือดูแลครอบครัวนี้กันต่อไปนะครับ